จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงก่อติดเรื่องของ
ความแปรปวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
แล้วในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จังหวัดพังงา
งวงช้างอย่างที่เห็นนี่แหละครับช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนบ่อย

ก่อนหน้านี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานยังคงมีเมฆปกคลุมแดดกลางวันจึงไม่ร้อนมาก
แต่ว่าหลังจากนี้จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางจะเริ่มหายไปนะครับ
จะเริ่มกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ฝนวันนี้
หลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันออกของภาคอีสานมีฝนตกหลายจุดหลายพื้น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับวันนี้ก็มีฝนตกหลายจุดเช่นเดียวกันส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างเลยทีเดียวนะครับตกเยอะหน่อยในบริเวณทางตอนกลางของภาคแต่ว่าหลังจาก
นี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนก็จะเริ่มหายไปนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของปริมาณน้ำฝนสะสมกันหน่อย
ฝนตกก่อนหน้านี้มาหลายวันในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ที่ฝนอาจจะตกจนทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่

แถวอุบลราชธานีส่วนตอนบนแถวน้องคาย
จะต้องระวังน้ำท่วมขังในบางจุดบางพื้นที่
ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราก็คือ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่กลุ่มเมฆหาย
รวมไปถึงมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
มาก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็จะทำให้ภาพรวมอุณหภูมิทั่วไทยนั้นเริ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ

เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียต
คำนวณไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้จะพบว่า
มีหนึ่งปัจจัยครับเป็นกระแสลมที่หอบเอาความเย็นของฮิมาลัยมาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือ
จึงทำให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นสบายในตอนเช้ากับตอนค่ำ
แต่ว่าตอนบ่ายแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
อุณหภูมินั้นยังคงสูงอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียต
สิ่งที่ต้องระวังแล้วก็เตือนกันก็คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้
มวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกจะแผลลงมานะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกเตรียมรับมือดีนะครับ
มีโอกาสที่จะต้องเจอพายุฤดูร้อนอีก
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งติดตามประกาศเตือนภัย
จากทางราชการอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาดังกล่าว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ